เตือนภัยจ้ามีคนเขามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
เตือนภัยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ทบทวนไปทบทวนมาบอก
ตอนนั้นมิจฉาชีพมันใช้วิธีการยังไง
คือมิจฉาชีพเป็นผู้หญิงนะแกล้งมาเดินชนเธอ
และหลังจากนั้นน่าจะมีการล้วงกระโปรงกระเป๋านะครับ
แล้วก็มีภาพมีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ

อ๋อหนูจำคุณผู้ชายได้
นี่แหละฮะคนที่โพสต์ไว้เขาเอาคลิปมาเปิดเผยด้วย
บอกว่าเตือนภัยจ้าจะไปไหนมาไหน

ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเธอเองนะครับ

ก็คือ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
โดยสามีของเธอไปทำธุระที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

แล้วก็เดินแวะซื้อของในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้

ก็เลยค่อยเลือกซื้อของแล้วก็เดินกลับนะครับ
ระหว่างทางก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ก็เดินเข้าห้างไปเลือกซื้อของกันตามปกติ
จนกระทั่งเราสังเกตเห็นว่ากระเป๋าลุงเปิดอยู่

ก็เลยบอกนางบอกนางให้ปิด
อ้าวปิดกระเป๋าหน่อยนะครับตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะครับ
แต่สักพักหนึ่งนางหมายถึงสามีนะ
สามีก็เอกใจว่าในกระเป๋ามีของอะไรหายหรือเปล่า

ปรากฏว่าในกระเป๋าของหายจ้ามีถุงใส่เงิน
แล้วก็ในบัตรมีเงินสี่ร้อยบาทนะครับ

สามีก็พอจะจำได้ว่าตอนนั้นเดินมีผู้หญิงชุดดำมาชนนาง
แล้วก็ทำท่ายกกระเป๋าขึ้นแปลก
แต่ตอนนั้นสามียังมองโลกในแง่ดีไม่ได้ระแวดระวังอะไร
พอนึกได้นึกไปนึกมามันผิดปกติแล้วล่ะ
เพราะว่าของในกระเป๋าหายใช่แล้วล่ะโดนแล้วล่ะ
ก็เลยจึงดำเนินการแจ้งความเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็ยังเป็นอย่างที่คิดจริง
เขาอธิบายบอกแบบนี้นะคุณว่ามันมาเป็นแก๊ง
มีผู้หญิงสองคนชุดดำชุดขาวแล้วก็ผู้ชายชุดขาว
มันมาประกบกันแบบนี้เลยเดินประกบสามีตั้งแต่ตลาดข้างห้าง
แล้วก็แกล้งคุยโทรศัพท์อะไรไปมาอยู่อย่างนี้
แล้วคือคนร้ายเขาจะทำเป็นถือของพลุงพลังแบบที่คุณสืบสกุลบอก

แล้วก็ช็อตหนึ่งนะฮะที่นี่แหละครับ
คนผู้ชายที่เป็นมิจฉาชีพเดินแทรกระหว่างผู้โพสต์
คือภรรยานะแล้วก็สามีของเธอ
จังหวะนั้นแหละเธอก็เซเธอเกือบล้ม
ตัวภรรยาบอกแบบนี้เธอเกือบล้มเดินเซแล้ว
และน่าจะเชื่อว่าเป็นจังหวะที่ทำให้เราแยกกัน

จากนั้นพวกผู้หญิงที่เป็นแก๊งมิจฉาชีพอีกสองคน
ก็เดินมาล้วงมาเปิดกระเป๋า
ใช่แล้วนี่คือเขาบอกว่ากว่าจะรู้ตัวได้
คือรู้สึกประมาณสิบนาทีหลังจากที่น่าจะเกิดเหตุตอนนี้
แต่คุณการที่จะไปขอดูกล้องวงจรปิดมันไม่ได้ทำได้ทันทีไง
คือมันจะต้องไปแจ้งความก่อนแล้วก็เอาเอกสารจากตำรวจ
ขอทางห้างดูกล้องวงจรปิดเพราะว่าฝั่งผู้เสียหาย
คนร้ายอาจจะอยู่แถวนั้นแล้วก็อาจจะจับกลุ่มตัวได้ก็ได้

หลังไปแจ้งความแล้วเธอโพสต์ไว้บอกว่าระวังกันหน่อย
เดินที่ไหนต้องระมัดระวังเพราะว่าเนี่ยคนร้าย
มันใช้เวลาในการก่อเหตุไม่ถึงสิบนาทีเลย
แล้วก็บอกว่าคนร้ายก็ทำเป็นถือกระเป๋าถือของรุงรัง

ขณะที่เราเองก็ถือของรุงรังเหมือนกัน

กระเป๋าถ้าสะพายข้างหน้ามันเป็นของเรา
แต่ถ้าสะพายข้างหลังมันเป็นของคนร้ายไปละครึ่งหนึ่ง